จริงแล้วในพีชเขาเป็นคนยังไงกันแน่
เพราะว่าข้อมูลมันแตกต่างหลากหลายกันมากนะคุณ
ภาคภูมิบ้างก็บอกว่าโอ้โหในพีชเนี่ยเป็นคนดีมาก
เป็นคนซื่อสัตว์แล้วก็เคยบวชมาแล้วอะไรแล้ว
เป็นคนดีไม่เคยโกงใคร
แต่อีกมุมหนึ่งก็บอกว่าถ้าไปดูประวัติในพีชจริงเนี่ย
ไม่ใช่ย่อยนะเคยโดนขดงคดีมาด้วยนะ

ไปคุยกับชาวบ้านที่อยู่แถวบ้านในพีชนะคะ
เขาบอกว่าจริงแล้วพีชชื่อเดิมคือบุญเหลือนะ
บุญเหลือ ใช่เขาก็เรียกกันบักเหลือบักเหลืออย่างเงี้ยค่ะ

จังหวัดเลยนะคะไปตรวจสอบกระแสข่าวก่อน
ที่บอกว่าในพีชมีประวัติถูกดำเนินคดี

กระแสข่าวบอกว่าพีชเนี่ยเคยถูกดำเนินคดี
กรณีตบทรัพย์เจ้ามือหวยใต้ดิน
และยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
เจ้าหน้าที่ก็เลยให้ข้อมูลบอกว่าในพีชเนี่ยชื่อเดิมคือบุญเหลือ

เคยถูกตำรวจจับเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
ข้อหาเล่นการพนันก็คือสลากกินรวบพนันกัน
โดยเอาทรัพย์สินผิดกฎหมาย
ของกลางเนี่ยมีโพยนะคะเป็นหวยใต้ดินแล้วก็มีปากกงปากกาเป็นของกลาง
ตำรวจบอกว่าได้รับแจ้งจากเจ้ามือหวยใต้ดิน
บอกว่าพีชกับพวกเนี่ยขับรถไปเลยตระเวน
ไปหาซื้อหวยใต้ดินตามหมู่บ้านต่าง
พอหวยออกเนี่ยพีชจะเขียนเลขขึ้นมาใหม่
แล้วไปบอกกับเจ้ามือหวยว่าถูกรางวัล
ถ้าเจ้ามือไม่จ่ายจะแจ้งความดำเนินคดี

ไปรับมาคนซื้อซื้ออะไรไม่รู้อะพีชเขียนใหม่เลย

ให้ถูกอะ แต่ถ้าไม่ไม่จ่ายเงินเดี๋ยวผมไปแจ้งความนะ อย่างนี้ บอกแบบนี้

บางรายเขากลัวค่ะแล้วบางรายเนี่ยเขาโดนเรียกเงินเยอะเขา
บอกมันทนกลัวไม่ไหวต้องแจ้งความ

ไปแจ้งความกับตำรวจเนี่ยค่ะ
แล้วก็ไปก่อเหตุในพื้นที่สพเอราวัน
ตำรวจเขาเลยตรวจค้นแล้วก็เจอของกลาง
กับพวกก็รับสารภาพนะคะ
ส่วนเจ้ามือหวยใต้ดินที่ถูกตบทรัพย์เนี่ย
ก็เลิกรับหวยใต้ดินแล้วก็ย้ายบ้านออกจากพื้นที่ไปแล้ว
อันนี้เป็นข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ที่ทีมข่าวของเราไปที่สพเอราวันจังหวัดเลยนะคะ

ก็ไปคุยกับนายสมชายทองมานะคะ
นายสมชายบอกว่ารู้จักกับบักเหลือเนี่ย
ตอนที่บักเหลือเอาไก่ชนไปตีที่สนามไก่ชน
เขาก็เล่าให้ฟังแบบนี้นะคะบอกว่า
บักบุญเหลือเนี่ยเป็นคนกะล่อนนะ
โกหกชอบหลอกคนอื่นเล่เหลี่ยมเยอะ
บักบุญเหลือเนี่ยชอบมาคุยว่าไก่ชนที่เอามาตีเนี่ยนะ

แต่พอเอาไปตีไปชนจริงเนี่ยไม่เห็นจะเก่งเลย
แล้วเมื่อไหร่ที่ชนะไก่ชนของตัวเองชนะเนี่ย
จะรีบถ่ายคลิปแล้วก็แชร์คลิปส่งคลิปไป
อยากจะให้คนมาขอซื้อไก่ชนไง
ซึ่งจริงแล้วไก่ชนของบักบุญเหลือเนี่ยไม่ได้เก่งสู้ไม่ได้
นานทีที่มันจะชนะชนะปุ๊บรีบถ่ายคลิป
รีบโพสต์โซเชียลเพื่อขายไก่ เนี่ย อ๋อ

แล้วก็นายสมชายเล่าให้ฟังนะคะว่า
บักบุญเหลือหรือว่าในพีชเนี่ยนะคะ
ชอบคิดว่าคนอื่นไม่ฉลาดเท่าตัวเอง
เพื่อนในสนามไก่ชนก็ไม่ค่อยจะโต้แย้งอะไรเพราะว่าเห็นว่าอยู่กลุ่มเดียวกัน
มารู้ข่าวว่าโอ้โหเก็บลอตเตอรี่ได้
เก็บเอาไว้เนี่ยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง เก้าสิบล้านบาท
ให้ลูกค้าแล้วก็ไลน์ตามลูกค้าส่งมอบให้เนี่ย
รู้สึกภูมิใจนะขนาดไม่ค่อยปลื้มในพีชนะ
ขนาดไม่ค่อยปลื้มก็ยังภูมิใจแล้วก็ชื่นชมยังไปคุยกันเลย
สุดท้ายมารู้ความจริงว่าพีชแต่งเรื่องกุเรื่องขึ้นมาผิดหวังมากนะคะ
แล้วก็อายมากที่เคยไปชมพีชหรือว่าบักบุญเหลือให้กับชาวบ้าน
ตอนนี้นายสมชายทองมาบอกไม่กล้าสู้หน้าใครแล้วชมพีชเอาไว้เยอะ
ชมบักบุญเหลือเอาไว้เยอะเนี่ยไม่กล้าสู้หน้าใครเลย
ส่วนเรื่องที่เคยถูกตำรวจจับเรื่องหวยใต้ดินเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่รู้นะคะ
รู้แค่ว่าเคยมีเจ้าหน้าที่ปปศบุกมาค้นบ้านพีชแล้วค่ะ
ถ้าว่าดูกันพื้นมันก็เป็นคนที่คบได้อะแต่ช่วงหลังก็รู้สึกว่าจะไม่ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่คือยังไงคุณพี่ คือคล้ายว่า
มันไม่ค่อยมีเพื่อนที่จริงนะมันไม่ไม่ค่อยอะไรอะ ไม่ค่อยเป็นคนที่จริงจังต่อเพื่อนนะ
แต่ส่วนมากถ้าเกิดไก่ผมตีได้มันก็บอกว่ามันเป็นตัวตี คือคือคล้ายว่าโปรโมทขายไก่ไง
เพราะว่าตอนที่เขาซ้อมเขาถ่ายวีดีโอด้วยไง พอตอนที่ไก่เขาตีใหม่ๆ
เขาก็จะถ่ายวีดีโอพอไก่ผมตีคืนปุ๊บเขาก็จะปิดวิดีโอ
แล้วก็เอาแค่สั้นๆช่วงที่ไก่เขาตีได้ไงแต่ว่ายาวๆเขาสู้ไม่ได้
ทุกคนมีเชิงใครเชิงมันแต่ผมไม่ขายไก่ไงก็เหลี่ยมเยอะ
ก็คล้ายๆไงว่าเหลี่ยมเดี๋ยวผมนึกก่อนนะ

โกหกเราเรื่อยไงโกหกเราได้เรื่อยเหมือนกับเราไม่รู้ไง
แต่เรารู้แต่เราไม่บอกเราไม่พูดไง

ว่าเขาพับลอตเตอรี่ดูเราดูไม่เป็นไง

ก็มีเจ้าของปั๊มน้ำมันยืนยันใช่ไหม
แล้วก็ข่าวตอนนั้นข่าวคึกโคมว่ามันเออมัน

เหลือเอาเอาไอ้สิบสองให้ให้ป่าหน่อย

ตอนนี้ผมคนซื้อลอตเตอรี่เยอะ

ผมโอนเงินไปเซ็ตอีกผมผมไปเห็นใคร
เขาก็ถามว่าคนรู้จักรู้จักดีนะผมว่า
ดีใจด้วยที่มันทำความดีเขาก็ดีใจ

ผมเห็นคนเก่าผมยังไม่กล้าหาเดินไปหาเลยผม

ตกทรัพย์หวยเจ้ามือหวยใต้ดินมา

ปีห้าแปดไม่เพราะว่ามัน

คือเขาจะเข้ามาเนี่ย

มาซ้อมด้วยยกหนึ่งดูเชิงกัน

เกี่ยวกับยาเสพติดนะครับเราพอจะ รู้อะไรไหมครับ

ว่าปีห้าปีหกศูนย์เนี่ยเคยมีเจ้าหน้าที่ไปตรวจ

เคยได้ข่าวว่ามีเจ้าหน้าที่เข้าไปบ้านมัน

เขาก็บอกเออมีวันนี้มีไอ้ชุด

ผมบอกเออเอาตรวจมันไม่มีอะไร
มันก็ไม่เป็นไรแล้วมั้งผมก็บอกมันอยู่

โอ้โหนี่
ป่าสมชายนี่จับบักเหลือ
ถอดเสื้อผ้าเปลือยล่อนจ้อนเลยนะเนี่ย
เปรียบเป็นเฟืองเนี่ยเฟืองมันเยอะเหลี่ยมมันเยอะ
คือ เรื่องของการจะขายไก่ชนเนี่ยโอ้โหกลวิธีต่างของในพีชของบักเหลือเนี่ย
สมชายบอกมาถ่ายคลิปช่วงที่ไก่ตี

หยุดคลิปไม่ถ่ายเนี่ยแล้วก็เอาไปขาย
แต่ว่าคุณสมชายนี่พูดนี่คมมากนะอ่า

แต่ที่เพื่อนคนอื่นเขานิ่งเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาโง่นะ
แต่เขาไม่อยากยุ่งด้วยอยากทำอะไรก็ทำก็ถือว่าเป็นเรื่องของคุณ
แต่มาฟังอีกมุมไหมล่ะมีอีกมุมหนึ่งที่บอกว่า
บักบุญเหลือหรือในพีชเนี่ยเป็นคนดีนะคะ

เป็นเพื่อนแม่ของในพีชนะคะครับ
เขาบอกว่าเห็นพีชมาตั้งแต่เด็กนะ
เป็นคนดีมากนะกระตันยูครอบครัว

เวลาที่โรงเรียนในชุมชนมีงานเนี่ย
พีชให้เงินช่วยเหลือตลอดให้
กีฬาให้กับน้องๆนักเรียนอะไรแบบนี้ค่ะแต่ก็ไม่รู้ว่าพีทได้เงินมาจากไหนนะถึงได้มีเงินมาสร้างบ้านหลังใหญ่โตแต่เคยได้ข่าวว่าเมื่อปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีเจ้าหน้าที่บุกมาจับตัวพีทที่บ้าน

เรื่องที่เกิดขึ้นก็รู้ข่าวว่าพีชโป๊ะแตกเนี่ยโกหกเนี่ย
ก็ไม่คาดคิดนะว่าพีชจะกล้าทำเพราะเขาก็บอกว่าพีชเป็นคนดี

เพราะว่าไม่อยู่บ้านไปทำอยู่แต่สวนยาง
เขามีส่วนยุ่งเกี่ยวไหมเห็นว่าชาวบ้านในหมู่บ้านเขามีการพูด

เห็นบอกว่ามีใครมาหาเขาที่บ้านครับ
อันนี้เราไม่รู้นะได้ยินแต่ข่าวว่าอะไร
ทหารทหารอะไรนี่แหละมาบ้านเขา
แต่ไม่เห็นไม่เห็นไม่รู้ได้ยินแต่เขาพูดกัน
เมื่อปีห้าแปดเนี่ยเขาถูกจับ
ถูกตำรวจจับเกี่ยวกับเรื่องหวยใต้ดินเนี่ย อันนี้

เพราะว่าไปเหมือนกับพฤติกรรมเหมือนกับไปตบทรัพย์

แบบว่าถ้ามีคนมีตังค์มาซื้อหวยน่ะ
เขาจะซื้อให้คนรวยอะซื้อเยอะนะ

เขาชวนให้มาซื้อกับเขาหรือ
แต่ให้ชวนว่าให้บอกให้เขาซื้อกับเขา
เขาจะซื้อให้ส่วนลึกเขาก็เป็นคนดีนะ

เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงลูกส่งน้องเรียนอะไรอย่างเงี้ย
มีงานสังคมอะไรเขาก็ช่วยเหลือก็คือ
อย่างมีงานกีฬามีอะไรเขาก็เป็นส

แม่ก็เคารพไปก็ไม่มาหลอกแหลกกับเรามั้ง อืมนี่แหละค่ะก็เป็นสิ่งที่ชาวบ้านเล่าให้ฟังนะก็สองมุมนะ
มุมหนึ่งก็บอกพีชเป็นคนดีกระตันอยู่อีกมุมหนึ่งก็บอกโอ้โหเหลี่ยมเยอะจริง
เราก็สะท้อนทั้งสองมุม ท่านก็ฟังเอาไว้ก็แล้วกันเป็นข้อมูลนะครับ